วันนี้ถ้าจะเดินไปกินข้าวอย่าอย่าชวนคุยมากนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งทำไมอะ

กลัวจังเลยกลัวว่าจะเป็นแบบเด็กกลุ่มนี้

คือเด็กเดินผ่านจุดที่มันเป็นพื้นปูนชำรุด

ไปติดอยู่ตรงร่องตรงนี้คุณผู้ชมฮะ

นี่คือโรงเรียนชื่อดังในอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการครับ

คากับร่องเป็นช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้
มันเป็นช่องทางเดินปูนที่ชำรุดครับ
อยู่ในชุมชนคลองแสนสุขตำบลท้ายบ้าน
อ๋อคือเด็กอะเด็กเป็นของโรงเรียนในอำเภอเมืองสมุทรปราการนะ
แต่จุดตรงนี้ในชุมชนคลองแสนศุกร์
แล้วชาวบ้านกับกู้ชีพก็เอาอุปกรณ์มาสกัดปูนรอบ

เพื่อจะขยายขอบให้เด็กหญิงเอาขาออกมาได้ครับ
ก็กระเทาะ อยู่สักสามสิบนาที ค่ะ
เรื่องต้นเด็กผู้หญิงมีแผลถลอกเลือดออกอยู่เหมือนกัน
กู้ชีพก็นำตัวส่งไปที่โรงพยาบาลสมุทรปราการครับ

มันเป็นสะพานเดินเข้าชุมชนคุณผู้ชม

แล้วจุดที่เด็กตกร่องมันห่างจากปากทางเข้าประมาณแปดร้อยเมตรครับ
ชาวบ้านบอกว่าไอ้จุดนี้นะนักข่าว

แต่เด็กที่มาประสบเหตุเนี่ยเขามากันเป็นกลุ่มห้าหกคน
แต่น่าจะเป็นเด็กนอกพื้นที่
ตอนเดินมาคงคุยกันแหละมั้งคุยกันเฮฮาไม่ทันสังเกตก็เลย
พลุบตกลงร่องไปเลยครับ
ก็เดินคุยกันมาแบบนี้ล่ะก็เด็กแบบว่าไม่ใช่เด็กพื้นที่ไง
ก็คุยตามองนู่นไม่รู้ว่ามันมีร่องอะ
ลงไปเต็มที่เลย เลย ลงไปเลยเพราะเข่าติดเพราะเข่าเลย แล้วทีนี้ช่างไม้เขาก็มีสกัดใหญ่ อืมขาเขาลงไป
เลยเอาขึ้นมาได้ กู้ชีพก็มาก็ช่วยเหลือปฐมพยาบาล

ชาวบ้านบอกจุดนี้เคยแจ้งหน่วยงานเทศบาลมาซ่อมหลายครั้ง

ซึ่งเขาโปกปูนตามตาม

ดิร่องรอยเดิมคือเหมือนกับมันมีการซ่อมแซม

นี่แหละมันก็ทำได้ตามภาษาชาวบ้าน

อยากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบมา

ซ่อมให้ได้มาตรฐานสักทีไม่อย่างนั้น
อาจจะไม่ใช่เหตุสุดท้ายที่มีคนขาตกลงไป